ทุกท่านครับนั่งลงนิดนึงได้ไหมครับขอผมขอบคุณคนที่มาให้กำลังใจนิดนึงได้ไหมครับข้างหน้านั่งนิดนึงได้ไหมครับใจเย็นๆครับขอบคุณครับ นั่งนิดนึงได้ไหมครับขอโทษครับขอให้ขอบคุณขอให้ผมขอบคุณคนที่มาให้กำลังใจนิดนึงนะครับทุกท่านครับนั่งนิดนึงครับข้างหน้าครับขอบคุณครับ ทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนนะครับผมขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับพวกเราในวันนี้พรรคอนาคตใหม่คือการเดินทาง
พรรคอนาคตใหม่คือผู้คนการเดินทางจะยังมีต่อไป
พวกเราสู้ต่อนะครับทุกท่านครับ

ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ครับผม ไม่ต้องห่วงครับ มั่นใจครับ สู้ครับ